ถูกต้องค่ะเช้าแบบนี้เติมพลังกันหน่อยนะคะ

แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนั่นก็คือ

แล้วแต่ฝรั่งใช่ไหมแล้วแต่ชอบเลย

ต้องบอกว่ามันเป็นไส้กรอกพริกแกง
ที่เด็ดไม่เหมือนที่ไหน

เขาเป็นร้านที่ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ชื่อว่าร้านพี่แอมไส้กรอกพริกแกง
ร้านเล็กนี่นะแต่ว่าไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับไม่เหมือนใคร
เป็นไส้กรอกพริกรสชาติเด็ดชิ้นใหญ่เนื้อแน่น
มองดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะแบบว่า น่ากินนะน่ากินมาก
แล้วเวลาย่างนี่นะจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
นี่พี่เขาขายเป็นมือระวิงเลยแบบนี้นะคะร้านนี้เป็นร้านเด็ด
เพราะหลายคนนี่นะเขามารอซื้อมาสั่งจองกันล่วงหน้าเลย
จริงแต่เด็ดเพราะอะไรเอ้าไปฟังเจ้าของเขาบอกหน่อยดีกว่าค่ะ
สูตรจะเอามาจากแม่ที่บ้านจะขายไส้กรอกมาตั้งแต่
เกิดมาก็เห็นไส้กรอกแล้วก็พัฒนามาเรื่อย
แต่ก่อนจะเป็นแค่หมูปนข้าว แล้วเราก็มาใส่เป็นวุ้นเส้นข้าว
วุ้นเส้นข้าวหมูรวมไปเลยรสชาติก็จะออกเผ็ดหน่อยๆค่ะ
เผ็ดหน่อยๆออกหวานนิดๆจะไม่แข็งจะนิ่ม
ถ้ากินร้อนก็จะอร่อยกว่ากินเย็นแต่ถ้ากินเย็นก็อร่อยเหมือนกัน

เสียงตอบรับจากลูกค้าก็ก็ดีนะคะเพราะทำส่งด้วย
วันหนึ่งก็ตกประมาณ สามพัน ลูก รวมส่ง
ถ้าขายเองก็ประมาณพันลูก ส่งก็ประมาณ สองพัน ลูกค่ะ
นี่ไง โอ้ ขายดีจริง เป็นพันๆลูก เป็นพันๆต่อวันนะคิดดูแล้วกันนะคุณจะเด็ดขนาดไหน
เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะเสียดายน้ำลายไปหากินดีกว่านะคะ
ร้านนี้เขาอยู่ที่บริเวณริมฟุตบาทด้านในแถวลานจอดรถโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ
แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปถึงที่ร้านสั่งซื้อทางเฟซบุ๊คก็ได้นะคุณ
เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ มีประโยชน์นะจ๊ะ เข้าไปที่พี่แอมไส้กรอกพริกร้อยล้าน ครับ
ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรแล้วก็ฝั่งตะมนต์นครชุม
ส่วนใครอยู่ไกลอันนี้ก็ต้องคุยกันเอาเองต่อไปว่าจะใช้วิธีไหนนะ
เพราะว่าจริงแล้วเดี๋ยวนี้การสั่งซื้ออาหารออนไลน์แบบนี้เขาสั่งกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่จริงการจัดส่งก็รวดเร็วสะดวกสบาย
อยากกินอะไรที่อยู่ไกลก็สามารถได้ทานกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีจุดขายในการขายของในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แบบนี้นี่แหละ